กินโดยเฉพาะลาบเลือดแต่พอกลางวันเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรง
บอกว่านี่แหละน่าจะเป็นอาการปอบสิง
และปอบไม่ได้คิดจะเอาแค่ชีวิตของเธอ
แต่ปอบจะเอาชีวิตครอบครัวของเธอ
และเอาความเคราะห์ร้ายมาให้กับครอบครัวของเธอ
ใช่เธอบอกแบบนี้แล้วตอนนี้สามีก็ป่วยหนักมาก
เธอก็กังวลนะคะว่าสามีจะเสียชีวิต
ผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมชื่อว่าคุณตุ๊กอายุสามสิบแปดปี
ซึ่งเธอเนี่ยเป็นคนตำบลหนองกรุงใหญ่ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
เธอเนี่ยนะร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็เล่าให้กับนักข่าวฟังค่ะ
บอกว่าตัวเธอกับสามีเนี่ยนะแต่งงานอยู่กินกันมาเนี่ยตั้งแปดปีกว่า
แล้วก็ไปค้าขายอยู่ที่ขอนแก่น
ทีนี้เธอบอกว่าเธอรู้สึกว่ามีอาการแปลก
อาการแปลกของเธอเธอบอกว่ารู้สึกว่าตัวเธอเนี่ยร้อนเหมือนไฟ
เหมือนมีไฟอยู่ในร่างกายเธอแล้วก็เป็นอยู่แบบนี้ค่ะบ่อย
เธอก็เลยอะตัดสินใจโทรศัพท์หาแม่แม่เนี่ยเป็นแม่ค้าอยู่ที่กรุงเทพนะ
ซึ่งแม่ก็บอกว่าลูกสวดมนต์สิสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำ
ทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
คือไม่รู้จะช่วยกันยังไงนะฮะก็สวดมนต์แล้วกันนะ
ใช่ค่ะทีนี้เธอพยายามทำแล้วแต่ว่าอาการที่เธอบอกว่าร้อนอยู่ข้างใน
ร้อนเหมือนอยู่ในกองไฟเนี่ยมันก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง
ท้ายที่สุดเธอก็เลยตัดสินใจแม่เนี่ยให้แม่เนี่ยมารับเธอละกัน
เธอจะกลับมามาอยู่ที่บ้านเกิดมาอยู่ร่วมกันกับครอบครัว
ทีนี้คุณผู้ชมพอเธอกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดแล้วเนี่ยเธอฝันค่ะ
ฝันแบบนี้ว่าเห็นผู้หญิงเป็นร่างผู้หญิงนะ
ผมยาวแล้วตาบอดหนึ่งข้างทีนี้ตอนครั้งสุดท้ายเนี่ย
เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอที่เตียงนอน
ในฝันลักษณะแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
ก็ขึ้นคร่อมร่างของสามีเธอแล้วก็พูดนะ พูดว่า
กูมาอยู่กับคนของกูแล้ว หลังจากนั้นนะคุณ
สามีเนี่ยล้มป่วยแล้วก็ป่วยเรื่อยมาป่วยมาตลอดเลยค่ะ ครับ
ทีนี้เธอก็พยายามพาพาสามีเนี่ยไปหาหมอ คือไปรักษานะฮะ
ไปรักษาแต่ว่าตรวจวัดความดันเบาหวานทุกอย่างโอ้ปกติดี
คือหาสาเหตุของอาการป่วยไม่ได้ คุณหมอก็หาสาเหตุไม่เจอนะฮะ
ทีนี้หลังจากนั้นเริ่มแล้วไปพึ่งพาศัยศาสตร์ไปเข้าวัดเข้าวาแล้ว
ก็หาหมอธรรมนี่แหละนะคะเพราะว่าต้องการรักษาสิ่งที่เกิดขึ้น
หมอธรรมเนี่ยเขาก็รักษาคือหมอหมอเต้ที่บ้านโศกที่อำเภอกระนวลเนี่ยนะ
บอกกับเธอว่ารู้ไหมมีปอบสิงอยู่ในร่างแปดตัว
ทีนี้หมอเต้พยายามรักษาจนปอบออกจากร่างไปแปดตัว
เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวแล้วปอบตัวนี้นะคุณ
เป็นปอบที่มีความแก่กล้าคุมร่างเธอเอาไว้ไม่ยอมออกไปไหนเลย
จนตอนนี้เธอบอกว่าแม้เธอจะรักษาอยู่เนี่ยนะ
อาการแปลกเนี่ยก็มีอย่างที่เธอบอกคือกินจุกจิก
อยากกินลาบเลือดนอนกลางวันเห็นแสงแดดไม่ได้เลย
กลางคืนเนี่ยคือเธอตาสว่างเลยค่ะแล้วปอบที่อยู่ในร่างเนี่ยนะ
ก็จะสั่งให้ทำนู่นทำนี่เธอบอกว่าเธอสื่อสารกับคนในครอบครัวไม่รู้เรื่องอะ
ด่าชาวบ้านก็มีเหมือนกันแล้วก็ถูกบังคับให้แยกทางกับสามี
จนตอนนี้เธอบอกว่าเธอเลิกกับสามีแล้ว
ทีนี้ค่ะเธออยากให้หมอปลาเนี่ยนะมือปราบสัมภเวสีมาช่วยเหลือหน่อย
อยากหายจากอาการที่เป็นอยู่
ทีนี้คุณผู้ชมพอเราฟังนะคะว่าคุณตุ๊กเนี่ย
อยากให้ มาช่วย เหลือประสานกับ หมอปลา ใช่ไหม เรื่องไสยศาสตร์เรื่องทองทั้งศาลนางไม้ หรือมันเกี่ยวกับ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับอดีตสามีของคุณตุ๊กด้วยนะ
ก็ถามมาแหละว่าช่วงที่ค้าขายอยู่ขอนแก่นเนี่ย
ภรรยาเนี่ยได้รู้จักกับร่างทรงแล้วก็รับขันเป็นลูกศิษย
อันนี้อดีตสามีบอกนะหลังจากนั้นเนี่ย
ภรรยาก็ชอบศึกษาเรื่องวิญญาณจนมาปลายปีหกสาม
คือทางอดีตภรรยาเนี่ยบ่นด่าสามีจนถึงวันที่หนึ่ง
ปีหกสี่คือด่าข้ามปีด่าไม่หยุด
เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับอดีตภรรยาเนี่ย
มันไม่ใช่ปอบสิงหรอกแต่เป็นเพราะเป็นนิสัยส่วนตัวมากกว่า
ทีนี้ สิ่งที่ภรรยาบอกว่าอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย
เราก็เลยไปถามหมอปลาค่ะหมอปลา

หมอปลาจะไปตามคำร้องไหม
เดี๋ยวฟังหมอปลาว่าหมอปลาจะบอกเรื่องนี้ว่ายังไงนะคะ
อันนี้ผมจะขอลงพื้นที่ก็คือในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสองเนี่ยครับ
จะไปดูว่ามันเกิดจากอะไร
เกิดจากสภาพแวดล้อมหรือความเป็นอยู่หรือการเครียด

อันนี้เรายังไม่กล้าพูดได้ว่าแท้ที่จริงแล้ว
มันเกิดจากอะไรในเรื่องราวผีปอบที่ขอนแก่นนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชม หมอปลาบอกนะอันเนี้ยเป็นผู้กำกับ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปวันจันนี้จะไปขอนแก่น
แล้วเดี๋ยวจะใช้หลักวิทยาศาสตร์หลักพระพุทธศาสนาไปพิสูจน์
แต่ทั้งหมดเนี่ยสบายใจได้เลยนะ
หมอปลาไม่คิดตังค์ไม่ต้องจ่ายอะไรมาให้หมอ

ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับหมอเต้
อาจารย์เต้หรือว่าหมอธรรมที่ทางผู้หญิงคนนี้

แล้วก็บอกว่าหมอเต้ช่วยไล่ปอบไปให้แปดตัวแล้วนะครับ
ปัญญาธโรมุนีนามะเนี่ยนะครับ

ตัวเราเองก็เป็นคนเอาเจ้าผีปอบ
ออกจากร่างของหญิงสาวไปถึงแปดตัวแล้วนะครับ
แต่อีกตัวหนึ่งมันอาคมแกร่งกล้าเราก็เอาออกไม่ได้
และจากการที่ได้นั่งเข้าธรรมดู ดวงธรรมเนี่ยบอกมาบอกว่ามีสิ่งไม่ดีที่เป็นทั้งวิญญาณของบุรุษ
และสัมภเวสีเข้ามาสิงร่างของนางสาวตุ๊กทำให้ชีวิตของนางสาวตุ๊กเนี่ยไม่ดี

รักษาตามวิชาธรรมที่ได้เรียนแล้วก็สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์
จากนั้นก็ทำการสวดไล่สิ่งชั่วร้ายหรือเจ้าผีปอบออกจากร่างไปทั้งหมดแปดตัว

ซึ่งระหว่างที่ทำการรักษานางสาวตุ๊กเนี่ยนะฮะ
นางสาวตุ๊กตอนนั้นหมดเรี่ยวหมดแรงอ่อนเพลีย
แต่ว่าที่เอาออกได้แปดตัวนั้น
เพราะอีกหนึ่งตัวมันคือวิญญาณของบรรพบุรุษ
ที่อยู่ในร่างของนางสาวตุ๊กนั่นแหละ
ซึ่งอาจารย์เองจริงไม่ใช่ว่าจะไม่เอามันออกนะ
แต่ตั้งใจไว้ว่าจะรักษานางสาวตุ๊กให้หายขาด
ทีนี้ก็ต้องดูว่าวิญญาณของบรรพบรุษเนี่ย
จะออกจากร่างไหมหรือจะอย่างไร
ใช่ค่ะแล้วก็หมอเต้ก็บอกอีกด้วยนะ
บอกว่าอยากฝากถึงคนในหมู่บ้านรวมถึงคนทั่วไปนี่แหละ
บอกว่าเรื่องของปอบเนี่ยจริงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สิ่งที่จะรักษาได้ก็คือต้องอยู่ในศีลอยู่ในธรรม
เพราะว่าจิตวิญญาณจะพ่ายแพ้ต่อพุทธคุณ
แล้วก็คุณงามความดีจะปลอดภัยจากสิ่งที่ชั่วร้ายได้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูวันจันนี้ค่ะ
หมอปลาลงพื้นที่ไปที่ขอนแก่นนะคะ

มาออกสักกลางวันแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันนะครับ